มีการจุดผู้จุดประทัดกันบ้างใน บางพื้นที่ ใช่
เด็กเนี่ยเอาพลุเอาประทัดมาจุดเล่นกันปรากฏ
คุณผู้ชมมันระเบิดใส่มือใส่หน้า
มือน้องคนหนึ่งนะแทบขาด
คุณผู้ชมฮะ แทบขาดนะฮะต้องรีบส่งรักษาพยาบาล
ส่วนอีกคนนึงนะคุณนะโอ้โหใบหน้าถูกความร้อนจากประทัดที่มันระเบิดใส่
แรงอัดแรงระเบิดเนอะ อันนี้ก็ตาเกือบบอด
คุณผู้ชมนี่ฮะสภาพของฝ่ามือขวาของเด็กชายอายุสิบสี่ปีที่โดนระเบิดจนกระจุยฮะ
นิ้วมือขวาเนี่ยหวิดขาดห้อยร่องแร่งแล้วก็เห็นถึงกระดูกแล้วคุณดูตามแขนสิฮะ
มีสะเก็ดพลุสะเก็ดประทัดเต็มตัวไปหมดเลยนะครับ
น้องวัยสิบสี่คนนี้ถูกนำตัวส่งรักษาที่โรงพยาบาลคอนศาลนะครับ
จากการสอบถามทราบว่าผู้บาดเจ็บน้องวัยสิบสี่คนนี้เล่นจุดประทัดกับเพื่อนริมถนนหน้าบ้าน
เกิดเสียงระเบิดเมื่อชาวบ้านมาดูเห็นมือน้องเต็มไปด้วยเลือดเลยคุณ
เสื้อผ้าก็ฉีกขาดครับรีบแจ้งกู้ภัย
ผู้สิทธิ์ข่าวสอบถามอาการล่าสุดทราบว่าน้องเนี่ยต้องตัดมือขวาแล้วนะฮะ
หมอตัดสินใจว่าให้ตัดมือขวาแล้วนะครับอันนี้เป็นเหตุการณ์หนึ่งนะคุณ
ส่วนอีกเหตุการณ์หนึ่งนะฮะกู้ภัยมูลที่ร่วมกระตันยูจังหวัดชายภูมิเนี่ย
ก็เข้าช่วยเหลือเด็กชายวัยเจ็ดขวบน้องคนนี้อายุยังน้อยอยู่เลยคุณดูใบหน้าสิครับ
ถูกประทัดระเบิดใส่หน้า ลูกตาเนี่ยกลายเป็นฝ้าขาวเลยลูกตาดำกลายเป็นสีขาวไปเลยนะครับ
เด็กบอกว่ามองอะไรไม่ค่อยเห็นทีนี้ก็ต้องรีบนำตัวส่งโรงพยาบาล
อันนี้เกิดเหตุการณ์ที่หมู่สี่ตำบลทุ่งลุยลายอำเภอคอนศาลนะครับ
แล้วก็ทีนี้สืบไปสืบมาก็คือเด็กเล่นกับเพื่อน สามถึงสี่ คน
แล้วก็มีการจุดประทัดคว่างใส่กันก่อนที่น้องเจ็ดขวบคนนี้จะถูกประทัดระเบิด
แล้วมันกระเด็นลอยมาที่ใบหน้าคุณความร้อนมันทำให้ผิวหน้าของน้องลอกเลย
ส่วนเพื่อนก็วิ่งหนีหายไปตอนนั้นนะครับ
ผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่บ้านของเด็กนะฮะ
ก็พบกับเพื่อนบ้านที่ให้การช่วยเหลือเด็กเล่าให้ฟังแบบนี้ครับ
บอกว่าก่อนเกิดเหตุเห็นเด็กเล่นประทัดกันอยู่บริเวณไร่อ้อยท้ายหมู่บ้าน
ไปซื้อประทัดมาจากไหนรู้ไหมจากรถเร่ขายของ
ที่มาขายคือเข้าถึงง่ายมากเลยนะถ้าอย่างนั้นนะคุณ
เด็กก็วิ่งไปซื้อที่เด็กชอบพอเด็กเห็นประทัดเด็กก็ซื้อเลยนะฮะ
ซึ่งรถขายของตัวนี้ก็เป็นญาติกันเด็กซื้อมาเพียงลูกละหนึ่งบาทคุณ
ราคามันก็ไม่แพงนะหลังจากนั้นเด็กก็พากันจุดเล่นจุดปลาใส่กันนะครับ
ก่อนเกิดเหตุน้องเจ็ดขวบที่บาดเจ็บถูกกลุ่มเพื่อนจุดแล้วก็ปลาประทัดใส่ก่อน
ทำให้เศษประทัดกระเด็นเข้าตาทั้งสองข้างก็ร้องโอดโอยขอความช่วยเหลือ
ทีนี้ทางด้านของเพื่อนบ้านที่ไปเห็นเนี่ยนะก็รีบวิ่งเข้าไปช่วยเหลือเด็กนะครับ
พบว่าใบหน้ามันถูกความร้อนแล้วก็ตาดำคุณเหมือนตาคนเป็นฝ้า
กลายเป็นสีฟ้ากลายเป็นเกือบสีขาวนะครับ
เล่นประทัดกับเพื่อนเพื่อนก็เลยจุดโยนใส่ตาผมหน้าก็ลอกน้ำตาก็ไหล
หลับตาไว้ลูกหลับตาไว้ก็อุ้มขึ้นรถไปส่งที่อนามัย
ก็เลยอนามัยก็เลยแจ้งหนึ่งเก้าหนึ่งนะขึ้นกับเพื่อนเขารุ่นพี่สักปี
สองปี ตอนผมไปรับก็คือว่ามันตามองไม่เห็นครับ
เขาบอกว่าต้องรีบนำส่งครับไม่งั้นเดี๋ยวตาอาจจะบอดได้ครับ
ขวบนะคุณนะสองวันต่อเนื่องเลย

หมอกำลังดูแลรักษาพยาบาลน้อง

เตือนเป็นอุทาหรณ์ให้กับพ่อแม่ผู้ปกครองด้วยนะ